คุณผู้ชมคะพาไปที่จังหวัดตากค่ะ
มีเด็กผู้หญิงสองคนเป็นพี่น้องกันนะคะ
ถูกพึ่งรุมต่อยพึ่งเป็นร้อยตัวเลยค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นสวนพริกท้ายหมู่บ้านรวมไทย๑

นางมะแวร์เป็นแรงงานชาวพม่านะคะอายุยี่สิบเก้าปี
รับจ้างเก็บพริกในสวนนี้พาลูกสาวไปสองคน
สามขวบคนนึงสี่เดือนคนนึง
ให้ข้อมูลผ่านล่ามแบบนี้นะคะเธอบอกว่าเธอกำลังเก็บพริกอยู่ในสวน
ลูกคนเล็กนอนอยู่ใต้ต้นไม้ข้างสวน
ลูกสาวคนโตก็นั่งเฝ้าน้อง
จู่ลูกสาวคนเล็กสี่เดือนนะคะร้องไห้เสียงดังแล้วก็ร้องไม่หยุด
เธอก็รีบวิ่งไปดูโอ้โหฝูงพึ่ง
เกาะอยู่ที่หน้าที่หัวเต็มตัวลูกสาวคนเล็กสี่เดือน
คือเกาะเต็มตัวเลยเธอรีบอุ้มลูก
พาลูกสาวคนโตวิ่งหนีพึ่งวิ่งกันหนีแบบสามแม่ลูกอะ
ฝูงพึ่งเป็นร้อยก็บินตามไปต่อยนะคะเอาผ้าคลุมก็แล้วอะไรก็แล้ว
สุดท้ายใช้วิธีสุมไฟให้มันมีควันนะคะ
ก็ไล่ฝูงพึ่งจนพึ่งบินหนีโทรเรียกกู้ภัย

กู้ภัยพายับอำเภอพบพระก็มาช่วยนะครับ ค่ะ
แล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลนะฮะบอกว่าอาการของเด็กพอไปถึงโรงพยาบาลพบพระนะครับ
คือเสียงของหนูน้อยวัยสี่เดือนไปถึงโรงพยาบาลเงียบลงนะ
แต่ไม่ใช่ว่าดีขึ้นนะคือหมอบอกว่าเกิดอาการช็อก
ที่วันนี้เนี่ยฮะดูสิ บวมไป หมดเลยอะนะสงสารมากยังตัวเล็กนิดเดียวอะ
โรงพยาบาลพบพระได้ส่งตัว น้องคนเล็กเนี่ยไปยังโรงพยาบาลแม่สอดแล้วนะครับ
เห็นแล้วก็น่าสงสารต้องระวังนะฮะรังพึ่งบนต้นไม้เนี่ยใช่